เอาค้อนไปทุบหัวผู้หญิงรุ่นราวคราวแม่

ทำร้ายผู้หญิงอายุรุ่นราวคราวแม่ต่อหน้าเด็กไม่พอครับ

ชาวบ้านต้องเร่งช่วยเหลือไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คนเจ็บต้องค่อยๆพยุงตัวเองเดินออกมาครับเนี่ยฮะจากจุดที่เขาถูกทำร้ายในบ้านนะหลังจากนั้นก็รอรถมารับพาเธอไปโรงพยาบาลถูกเอาค้อนเนี่ย
ตีเข้าไปที่หัวไม่พอฮะคนก่อเหตุยังใช้มีดแทงเธออีกอะเอามือขึ้นมาปัดป้องเป็นเหตุการณ์ที่คนคลั่งยาเสพติดไปทำร้ายผู้หญิงและเด็กถึงในบ้านและอาการของคนที่ถูกทำร้าย เจ็บสาหัสนะฮะผู้หญิงคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้อาจจะไกลหน่อยนะคุณผู้ชมแต่ก็จะเห็นว่ามีผู้หญิงคือคนเจ็บเนี่ยค่อยๆเดินเดินคือเห็นไหมฮะเหมือนกับจะหมดเรี่ยว
แรงด้วย แล้วก็มีเด็กผู้หญิงวิ่งตามออกมาครับนี่นะฮะก็คือลูกของเธอนั่นแหละพลเมืองดีขับรถพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับพิกัดจุดเกิดเหตุคืออำเภอบางขัน วันนี้คุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปที่บ้านคนเจ็บคนเจ็บคือคุณพิราวันหรือว่าคุณพรนะอายุสี่สิบเจ็ด ก็ไปนั่งไล่เช็คดูครับไปดูว่าเอ๊ะบางจุดที่เห็นในวงจรปิดมันคือตรงไหนอย่างไรก็คือบริเวณจุด
อาคารสีเขียวๆอะซึ่งมันอยู่บริเวณตรงหัวมุมนั่นนะฮะ เป็นจุดที่คนเจ็บวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือแล้วบ้านเธอล่ะอยู่ลึกเข้าไปไม่กี่ก้าวครับคุณแชมป์น้องชายคนเจ็บก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยคุณนักข่าวมาดูตรงนี้ ดูนะยังมีหยดเลือดอยู่เลยมีคราบเลือดแห้งอยู่ตรงนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบเอ็ดตุลาคม

หายไวๆนะครับ คุณหมอบอกว่ามีเลือดข้างในสมองและ สมองร้าวครับ
ต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดส่งกำลังใจให้
นี่นะฮะ เดี๋ยวลองฟังน้องชายของคนเจ็บเล่าเพิ่มเติมนะครับ
ที่มาทำร้ายรอบแรกมาทำร้ายพ่อแล้วก็หลานสาวแล้วก็หลานชายสองคน
ใช้ไม้หน้าสามทุบครับอันนั้นไก่เกลี่ยจบกันไป
ก็นึกว่ามันจะไม่มีอะไรแล้วครับแล้วก็เนี่ยอยู่อยู่ก็มาอีก
คือกังวลว่าเขาจะมาทำซ้ำเพราะว่าเขาทำได้หมดกับเด็กกับคนแก่แล้วที่แล้ว
อายุเจ็ดสิบกว่าเขายังทำร้ายครับก็เลยเกิดการกังวลว่ากลัวอันตรายกับคนในบ้าน
แล้วก็สงสัยว่าปล่อยตัวมาได้ยังไง
ในเมื่อเมื่อวานเพิ่งไปให้ปากคำ
วันนี้เมื่อตอนเช้าพี่ชายขึ้นไปขอคัดสำนวน
ว่าสรุปข้อกล่าวหาเป็นยังไงจะส่งสารยังไง
เขาบอกว่าสำนวนยังไม่เรียบร้อยแล้วทำไมวันนี้ถึงปล่อยตัวคนร้ายแล้ว

ก็เป็นสิ่งที่ทางครอบครัวคนเจ็บคาใจนะฮะ
คือนอกจากเลือดข้างในสมองที่ที่ร้าวน่าจะเป็นกะโหล
ก็เป็นกำลังใจให้ขอให้แข็งแรงไวๆ
คนก่อเหตุคนนี้ครับในบอลนะฮะในฝั่งพ่อคนเจ็บบอกว่าเมื่อต้นปี
ในบอลเนี่ยมาทำร้ายตัวเองและคนในครอบครัว
รวมถึงหลานที่กำลังท้องอยู่ด้วยก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ก็ลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะฮะก็โอเคอะตกลงเยียวยาช่วยเหลือ
หมื่นห้าพัน คุณเนติชาวนักข่าวของเราครับโทรศัพท์สอบถามกับลูก
ชายคนเจ็บอายุ ยี่สิบ ชื่อว่าในภูอายุเท่ากันเลยกับนายบอลนะ คน
เจ็บมีลูกสาวเจ็ดขวบแล้วก็คนโตเนี่ยอายุยี่สิบชื่อว่าในภู ปรากฏ
ว่าในภูกับในบอลเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนครับ ลูกชายบอกว่า
ตอนนี้ผมอยู่กับแม่ดูแลแม่ที่โรงพยาบาลผมคิดว่าที่บอลมา
ทำร้ายแม่เนี่ยเอาจริงๆผมก็ไม่ชัวร์นะแต่น่าจะเป็นความ
น้อยใจ อ้าวบอลน้อยใจอะไรบอลน่าจะน้อยใจผมที่ผมกับบอลเลิก
คบกัน ผมเคยคบหาเขาเป็นเพื่อน และผมก็ตีตัวออกห่างตั้ง
แต่รู้ว่าบอลมันไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดพอรู้ว่าบอลติด
ยาผมไม่คบมันเป็นเพื่อนอีกเลยแยก มันอาจจะน้อยใจเรื่องอืม
หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ทำไมต้องมาลงไม้ลงมือกับแม่
ผมรุนแรงขนาดนี้ฟังลูกชายคนเจ็บฮะ
เจ้าหน้าที่ดำเนินการยังไงกับกับกับเพื่อน เขาน่าจะฝังใจอะผมแบบผมไม่ยุ่งกับเขาอะไรแบบเนี้ย เราอยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการยังไงกับกับกับเพื่อนเพื่อนเราคนนี้ ก็ถึงที่สุดครับ ก็คือเรากังวลด้วย
ว่าจะถ้าได้ปล่อยตัวออกมาแล้วหรือพ้นโทษออกมาแล้วเนี่ยจะออก
ทั้งลูกชายทั้งน้องชาย

เรามีโอกาสได้คุยกับลุงคนก่อเหตุ
ชื่อว่าลุงสัญญาก็เห็นว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ
ลุงสัญญาบอกว่าโอ้โหหลานผมเอาพูดตรง

ตั้งแต่ตอนอายุสักสิบแปดปัจจุบันยี่สิบแล้วนะฮะ

ที่ผ่านมาหลานไม่เคยมีประวัติทำร้ายใคร
การก่อเหตุครั้งนี้เอาจริงก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร
กำลังคิดหาทางช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวฝั่งคนเจ็บอยู่
เพราะว่าพอเห็นสภาพคนเจ็บแล้วอะโอ้โห
ก็เข้าใจเลยว่ามันหดหู่และมันน่าเศร้าขนาดไหน
กำลังหาทางช่วยครับลุงบอกนะ
ทีมข่าวถามว่าฝั่งนู้นเขากังวลเรื่องเกี่ยวกับ

ตรงจุดนี้ลุงยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมอย่างแน่นอน
ลองฟังนะฮะ ไม่เกี่ยวกับเดี๋ยวกำแหน่งอันนี้คือโกพิษตามกฎหมายก็ว่าไปตามกฎหมายนู่นตู้จับเร็ว
ตำแหน่งคือไปอ้างไว้อิทธิพลอะไรปนูปนีคือนวดจับกุมตำรวจจับกุมเลยแล้วผมปาหมอบตัวเองอีมาอ้างว่าเออปนูปนีไม่ให้ความเป็นธรรมหัวนี้คุณทำผิดก็คือรับผิดไปอีกอย่างหนึ่งเราอย่างดูแลว่าเนี้ยเออคอยว่าเนี้ยนัดญาติว่ามา

นี่คือลุงสัญญาเป็นลุงของฝั่งคนก่อเหตุและเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย

สิ่งที่ลุงบอกสิ่งสำคัญใจความสำคัญหลักก็คือ
ว่ากันไปตามกฎหมายถ้าหลานผิดก็ให้รับผิดไปเลย

ประหารหรือทำยังไงก็ว่าไปตามนั้น
พูดง่ายๆไม่ปกป้องถ้าผิดว่าไปตามผิดฮะ
ตำรวจบอกว่าวันนี้มีการนำตัวในบอลไปฝากขังที่ศาล
แต่สารพิจารณาว่าการทำร้ายร่างกายดังกล่าว

และกำลังเร่งทำสำนวนนะฮะเพื่อนำตัวในบอลเนี่ยมาสั่งฟ้อง
ยืนยันว่าตำรวจพยายามเร่งดำเนินการ

เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ